นายแพทย์มโนลาวหาวนิษฐ์อดีตลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย

จะเกิดศึกแย่งชิงอำนาจภายในวัดพระธรรมกาย

นายแพทย์มโนเหล่าหาวนิษฐ์อดีตลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
โครงสร้างของวัดพระธรรมกาย
ภายใต้ชื่อสภาธรรมกายสากล

อาสมหรือว่าส่วนที่คอยหล่อล้อมอุดมการ
ปลูกฝังความเชื่อเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย

นั่นก็คือหนึ่งบรรพชิต

ส่วนที่สองนะคะก็คือสำนักเป็นส่วนของการปฏิบัติ

นะคะเช่นฝ่ายการศึกษาฝ่ายไอทีฝ่ายศรัทธาพิบาล
กรหรือว่า ดี เอ็ม ซี ซึ่งการทำงานภาย
ในสภาธรรมกายนั้นจะถูกบริหารงานภายใต้ส่วนกลาง
พระราชภาวนาจารย์หรือว่าพระทัตตชิโว
ผู้ที่คอยรับบัญชาการจากพระธรรมชโย แล้วก็นำไปสั่งการให้กับพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ
เพื่อไปปฏิบัติตามภารกิจลำดับต่อไป
ส่วนเรื่องของคั่วอำนาจที่ถูกแบ่งออกแยกเป็นสองฝ่ายนั้นนะคะ
นั่นก็คือฝ่ายพระครูประหลัดสุวรรณสุวัฒนโพธิคุณ
ซึ่งได้รับแรงหนุนจากพระครูทัตตชิโว

นี่แหละค่ะก็เลยเป็นการตอบคำถามที่ว่าขณะนี้
การบริหารงานภายในวัดพระธรรมกายตกอยู่ภายใต้อำนาจของใคร
นั่นก็คือตกอยู่ภายใต้อำนาจของพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ
ซึ่งเพิ่งถูกเลื่อนให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะนายแพทย์มโนยังบอกอีกด้วยว่า
หากเกิดเหตุการณ์กับพระธรรมชโยพระทัตตชิโว
ซึ่งมีอำนาจแล้วก็พลังศรัทธาเพียงพอที่จะสามารถสารต่อวัดพระธรรมกายได้
แต่ก็อาจจะโดนคดีเรื่องของการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
ถูกเรียกสอบแล้วก็จับศึกเช่นเดียวกับพระธรรมชโย
นี่แหละค่ะอาจจะเป็นสัญญาณหมายถึงการล่มสลายของอาณาจักรธรรมกาย
เพราะว่าคั่วอำนาจระหว่างพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ
ก็จะแย่งชิงอาณาจักรซึ่งกันและกัน
จนทำให้ธรรมกายแบ่งแยกออกเป็นสองฝ่าย
หรืออาจจะล่มสลายในที่สุดค่ะ